คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกพี่แจ๊คแบบนี้ว่ามีคนคิดถึงพี่แจ๊คค่ะ

ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยคุณอาเจรกับน้องใบตองแฟนเด็กของเขานี่แหละ
จำได้ไหมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่แจ๊คเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องราวความรักของคุณอาจาเล
เกี่ยวกับความรักต่างวัยกับน้องใบตองนี่คุณผู้ชม

ใช่ค่ะซึ่งคุณอาเจรและน้องใบตองเนี่ยเขาบอกโอ้โหคิดถึงพี่แจ๊คมากเป็นพิเศษเลย
อัปเดตเรื่องราวความรักนะคะว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะความสุขมันล้นแบบคูณร้อยคูณพันไปเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกนะว่าผ่านเส้นทางความรักมาสองปีแล้ว
บางคนก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไปหลอกคุณอาเจรบ้างล่ะ
ก็ได้แต่ทำใจเนาะคนที่ไม่เข้าใจความรักต่างวัยก็ไม่เป็นไร
ตัวเองกับคุณอาจารย์เข้าใจกันเป็นพอ
ตอนนี้นะคุณผู้ชมนอกจากทำคอนเทนต์แล้วคู่นี้เขายังพากันทำบุญด้วยนะ
มีสิ่งที่อธิษฐานตั้งมั่นเกี่ยวกับเรื่องชาติหน้าด้วยอุ๊ยจะเป็นเรื่องไหนไปฟังค่ะ อธิษฐานบอกว่าขอให้มาเจอกันทุกชาติค่ะ แต่แต่ขอให้เจอกันเร็วกว่านี้ค่ะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าเจอกันเร็วกว่านี้จะได้รักกัน ใช่ค่ะ อย่าให้
มันห่างกันเยอะ มันห่างกันเยอะแล้วมันยังดูยังไงไม่รู้บางคนทุกวันนี้นะทุกวันนี้เขายังบอกว่านี่คือลูกสาวผมเลยนะ
มีคนไลน์มาขอจีบด้วยนะบอกบอกพ่อ
พ่อเลพ่อเลขอจีบลูกสาวพ่อได้ไหม

บอกก็ได้จะเอาจะเอาลูกสาวหรือจะเอาลูกซอง
จะเอาลูกสาวหรือจะเอาลูกซอง
ฝากไปด้วยแจ๊กกะลีนนะ ตามตั้งแต่ทีแรกตามต่อไปด้วย
อย่าทิ้งอย่ากว้างครับไอ้จักรีน